แต่ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมแรงแล้วแรงหนักมาก
ตอนนี้นะคะชาวบ้านบอกว่าเหลือแหล่งน้ำเพียงแหล่งเดียวของหมู่บ้านเท่านั้น
ที่พอจะใช้ประทังชีวิตแล้วก็ใช้ในการเกษตรนะคะ
ที่อำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี
คุณดูนะต้องระดมเครื่องสูบน้ำแบบนี้
ค่ะกว่าสี่สิบเครื่องเพื่อสูบน้ำเนี่ยเข้านานชาวบ้าน
เพราะตอนนี้มันแรงมากคือถ้าเกิดแรงมันทำนาไม่ได้

ก็เลยทำให้กลุ่มชาวนาในพื้นที่ตำบลบ้านหลวงอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี
พากันระดมเครื่องสูบน้ำกว่า สี่สิบ เครื่องค่ะ
มาช่วยกันสูบน้ำนะคะจากบริเวณคลองหนองมนต์
ตรงนี้แหละที่บอกว่าเหลือเพียงจุดเดียว

ตอนนี้กำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอย่างหนักเลยนะคะ
คุณสมบุญภูลผลอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของแปลงนาบอกว่า

แล้วก็มีการนำเครื่องสูบน้ำของตัวเองเนี่ย
สูบน้ำส่งไปยังแปลงนาที่อยู่ไกลออกไป

โดยมีเพื่อนกลุ่มชาวนาในพื้นที่หมู่
หมู่หกหมู่เจ็ดตำบลบ้านหลวง
นำเครื่องสูบน้ำอีกกว่าสี่สิบเครื่องนะคะ

สูบน้ำไปหล่อเลี้ยงต้นข้าว
ที่บอกว่าทำห้าสิบไร่ของเขานะคะ
แล้วต้นข้าวเนี่ยคุณอายุเพียงเดือนเศษเท่านั้น
ต้องใช้เวลานะคะกว่าจะออกรวง

เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยคือห้ามขาดน้ำนะคะ
ตอนนี้มีพื้นที่แปลงนากว่า ห้าพัน ไร่นะคะ

ช่วยกันสูบน้ำไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวค่ะ
คุณสมบูรณ์บอกว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่เนี่ย

แต่ตอนนี้ขณะนี้ชาวบ้านขาดแคลนน้ำอย่างหนัก
เหลือเพียงแหล่งน้ำแหล่งเดียวในอำเภอดอนพุธก็คือ

คลองหนองมนต์ตรงนี้แหละที่

เครื่องสูบน้ำสูบน้ำจากคลองหนองมนต์
แล้วใช้ได้ไม่เกินอีกสองสัปดาห์ถ้าสูบแบบนี้นะ
คือจริงภาพแบบนี้มันเป็นภาพที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี
ของพี่น้องชาวนาภาคกลางนะฮะ
แต่ปีนี้เร็วเหลือเกิน
เร็วแล้งมา เร็ว แล้ว ก็หนักด้วย เห็นบอกว่าจะหนักสุดในรอบห้าสิบปีด้วยซ้ำนะ เร็วเหลือ เกิน นะฮะ ครับ นั่นไง
สงสารค่ะ คือ แบบนี้ฮะ ผมเคยไปถามเขาผมเคยไปทำข่าวแบบนี้
ถามเขาว่าพี่พ่อน้ำค่าน้ำมันพอเหรอพอคุ้มกับค่าข้าวที่จะได้เหรอ
เขาบอกว่าดีกว่าปล่อยให้มันตายทั้งหมดยังไงก็เหลือน้อยก็ยังดีกว่าไม่เหลือ
ขาดทุนบ้างก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยโอ้นะฮะเนี่ยชีวิตชาวนา
เรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ยสำคัญนะคะหลายพื้นที่เนี่ยอยู่นอกเขตชลประทาน
อันนี้เป็นปัญหาสำคัญต้องต้องทำงานแบบเป็นระบบอะ